คุณผู้ชมว่าแล้วมาดูตำนานบทใหม่เกิดขึ้น
เขาเรียกว่าตำนานซ้อนตำนาน
กลางไมค์หน้าไมค์บันเทิงไทยรัฐเลยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะย้อนกลับไปหลายปีก่อน
มันมีคลิปหนึ่งดาราสาวแอลินเขายืนสัมภาษณ์อยู่นี่แหละค่ะ

แล้วปรากฏนางก็แบบว่าเฮ้ยทำไมทักอะไรอย่างนี้
อยากสัมภาษณ์ก็อยากสัมภาษณ์อยากทักเพื่อนก็อยากทักเพื่อน
ตลกอะคุณผู้ชมแอร์ลินเผลอทักเพื่อนกลับนะคะ

มันจะมีคำหนึ่งแบบ สัมภาษณ์อยู่ อะไร เกียด อะ คือทางทาง ทางผู้ใหญ่บ๊อบก็เรียก ว่าคุยกับพี่ปอนนะคะ พี่ปอนเขาก็
แบบนี้คุณผู้ชมล่าสุดตำนานนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
เรื่องมันก็เกิดที่กองถ่ายดิฉันยืนสัมภาษณ์อยู่แบบนี้
ปรากฏว่าหนูนาเดินผ่านมาแล้วก็นางก็ทักกับเพื่อน
แล้วนางก็มาตลกตัวเองว่าเอ้าทำนานอีกแล้ว
คือหนูนานอาจจะแบบว่าแกล้งไงแกล้งแบบว่าเออลองฝึกสมาธิดู
แอนลินก็แบบบอกว่าจริงตัวเองเป็นคนสมาธิสั้น
คือตอนนี้ระแวงไปหมดแล้วคือกลายเป็นว่าเป็นแบบทุกคนเล่นมุกอะ

คุณผู้ชมมันจะเป็นยังไงตำนานบทใหม่ตำนานซ้อนตำนานยังไง

สัมภาษณ์อยู่ สัมภาษณ์อยู่

เป็นคนแบบสมาธิสั้นไงก็คือ

แต่ตอนนี้เวลาสัมภาษณ์ก็จะระแวงตัวเองตลอดว่าใครอย่ามาทักฉันนะ

ส้มตำติดคอแล้วเนี่ย
ทางทางผู้ใหญ่ เอออันนี้เป็นอะไร
รักแบบนั้นเลยนะคุณผู้ชมหลายคนก็รักเขาเพื่อนเขาเยอะนะคุณผู้ชมนะ